สำหรับนางเอกสาวยายาอุรัสยา
เธอมีโอกาสได้ร้องบทเพลงพระราชนิพลหลายครั้งหลายบทเพลง
ซึ่งเธอเองก็ชื่นชมในพระอัจฉริยภาพของในหลวงราชการที่เก้าเป็นอย่างมาก
และพร้อมที่จะน้อมนำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้า
ไปใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีโอกาสได้รับเลือก
ไปร่วมงานเทิดพระเกียรติในหลวงราชการที่เก้านะคะ

ซึ่งทุกครั้งที่เธอก็จะเชิญทุกครั้งนะคะเธอก็จะเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้อง
เนื่องจากรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
พร้อมกันนี้เธอยังตั้งใจที่จะน้อมนำหลักคำสอนมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตด้วย
โดยเฉพาะเรื่องความรักและความสามัคคี
เพื่อเป็นการสารต่อพระราชปนิษฐานของในหลวงราชการที่เก้า
ทรงอยากเห็นคนไทยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ
ยิ่งวันนี้เห็นคนมาเยอะมากมากก็ยิ่งทราบซึ้งค่ะว่าเอ่อ
คนเชียงรายหรือว่าคนที่เดินทางมาที่นี่
เรามารวมตัวกันแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวที่มีดวงใจเดียวกันที่รักพ่อหลวงค่ะ
กดดันทุกครั้งค่ะแต่ว่าชอบชอบเพลงนี้
ก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ร้องค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราหลับตาใช่ไหมคะแล้วก็ฟังเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะเห็นภาพแบบว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วมันสวยงามอะไรอย่างนี้
เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีความสามารถหลากหลาย
ว่าจะเป็นร้องเพลงการแสดงเนี่ยเก่งมากนะสำหรับยายาอุรัสยานะคะ